ก็โอ้โหช็อกทั้งวงการบันเทิงเหมือนกันนะฮะ
โดยเฉพาะเด็กที่ต้องการจะเข้าวงการ
เพราะว่าก็มีตำรวจเอาหมายสารไปอ่าน
เพื่อไปจับกลุ่มผู้จัดการดาราชื่อดังคนหนึ่ง

ที่บอกว่ามีการกระทำอนาจารย์
คือเด็กหนุ่มไปอยู่ในบ้านกับเขาสองต่อสอง
แล้วบ้านนี้เป็นสถานที่แบบสอนการแสดงด้วย
แล้วก็ไปบังคับให้เด็กหนุ่มคนนี้
ไปใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้เขา
โอ้โหสุดท้ายก็เดี๋ยวโดนจับโดนรวบเป็นที่เรียบร้อย
คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อย
ตำรวจบุกไปจับกลุ่มตัวผู้จัดการดารา

เพราะว่าเขาเปิดในการแคสต์นักแสดงชายในสังกัดหลายคน

ในข้อหากระทำอนาจารย์บุคคลที่มีอายุ

แล้วก็บังคับให้ใช้ปาก
ไปสำเร็จความไคร้ให้เขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักนะฮะแล้วก็เกิดขึ้น
กับดารานักแสดงวัยรุ่นชื่อดังด้วยนะครับ
ซึ่งก็ใช้เป็นสถานที่ฝึกสอนการแสดงด้วยครับ

ท่านภูมิกับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรม
ทางเทคโนโลยีหรือนะฮะก็บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขา
เขาเป็นโมเดลลิ่งเนอะแล้วก็เปิดคอร์สสอนการแสดง

ใช้บ้านพักย่านวัชรพลซึ่งบ้านนี้เขาซื้อในราคา
ล้านกว่าบาทนะฮะเป็นของดาราวัยรุ่นนะฮะ
เป็นที่ฝึกสอนการแสดงในบ้านเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นแล้วแบ่ง
แต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีเด็กหนุ่มที่เป็นนักแสดง
อีกหลายคนครับที่โดนกระทำแบบนี้นะฮะ
แชทเรื่องล่วงละเมิดด้วยข้อความต่าง
แล้วก็มีการส่งรูปวิวให้กับผู้เสียหายหลายคน
เบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธ
แต่ว่าในเวลาต่อมาตำรวจก็ให้ประกันตัวไปวงเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
หลังจากนี้จะเป็นการรวบรวมหลักฐานเพื่อส่งอายการฟ้องต่อไป
แต่ก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมไปขุดคุยว่าเด็กหนุ่มคนไหน
หรือว่านักแสดงคนไหนเขาไปตกเป็นเหยื่อ
เพราะว่าไม่อยากจะให้เขา เป็นภาพที่มันไม่ค่อยดีเนอะ
แต่เข้าใจนะเด็กสมัยนี้อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงมากขึ้น
พ่อแม่ก็บ้านไหนที่มีทุนหน่อย
ก็แบบส่งลูกเข้าไปเรียนการแสดงอบรมคอร์สต่างเช็คให้ดี
รวมไปถึงโมเดลลิ่งต่างอันนี้ไม่ได้พูดถึงคนนี้นะ
พูดถึงโมเดลลิ่งอื่นด้วยที่บางทีอาจจะมีการหลอกลอก

หรือว่าการที่สอนลูกเราในที่รับตาคนเนี่ย

เด็กผู้ชายยังโดนนะแล้วเด็กผู้หญิงคุณพ่อคุณแม่
อย่าให้เขาไปอยู่สองต่อสองกับใครเนอะ
ตรวจสอบให้ดีแล้วกันถ้าเป็นไปได้คุณพ่อคุณแม่ไปตามเฝ้าเลยค่ะนะคะ